ใช่แฟนผมน่ารัก สิบสอง ล้านแล้วค่ะ
วู้ไม่น่าเชื่อ

ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะแบบมา
คนฟังเยอะขนาดนี้

ไม่รู้แต่ว่าหนูว่าเด็กๆเด็กๆฟังกันเยอะมากเพลง

แต่หลังๆอะ เด็กๆแล้ว
จริงรู้สึกไงบ้างมันขึ้นมันเร็วเหมือนกัน

ไม่คาดคิดเลยว่าจะขึ้นมาถึง สิบสอง ล้าน
สักห้าล้านก็ดีใจมากแหละ

พอคาดหวังสิบปั๊บเฮ้ย

อะไรอย่างงี้ หรือจะบอกถึงร้อยเลย

ถ้าเกิดยอดวิวขึ้นร้อยล้านทำอะไรดี ทำอะไรเอ

ไม่เอา เออรู้สึกรู้ไงว่าเป็นแบบว่านักร้องดาวรุ่งพุ่งแรง

ว่าเพลงเราจะแบบ เอ่อคนชอบได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ยังไม่อยากเชื่อเลย ทุกวันนี้ยังคิดว่าหรือว่าช่องซื้อไปอยู่อะ
เตรียมค่ะ
ก็กำลังคิดกับพี่แทนอยู่ค่ะว่าจะเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไง
เพราะว่าเพลงแรก สิบสอง ล้าน เพลงที่สองถ้า
กดดันกดดันพี่แทนด้วยพี่แทนพี่ลิปตะพี่คาโตะก็แบบ
แล้วก็ไปกินข้าวปกติแต่ว่าแบบวันนั้นอะ
เปิดเจอว่าแบบสิบล้านเราก็

ยๆอะค่ะไม่มีอะไร คือหาโอกาสในการไปดินเนอร์กันอยู่แล้ว ใช่มันเป็
แบบมันเป็นร้านที่เราอยากไปอยู่แล้ว

อ่า เจ้าหญิงห้อย เออเลิศ เออ หิ่งห้อยชอบ หิ่งห้อย
ปกติคือเราจะไปอัมพวาทุกปีอะไร

เขาทำได้ในรายการคนดีที่ไหน
เก็บมาให้อะไรเงี้ยเก็บมาให้

พี่เขาร่อนมาให้เลยนะ

มันก็รักเอยเตยหอมไง

ประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน

ไม่นานค่ะ หนูนั่งก๊อปในโซเชียล

ทำไมต้องต้องมาถามอะไรเขาก็จริงจัง
นี่หนูว่าก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อ

ติมความหวาน ประมาณนั้
เรานะคะ ก็

แบบโบที่มีแฟนเป็นอเล็ก

อันนี้ก็คือเรารับประกันว่าเขาต้องอิจฉาเนาะ แล้วเราเป็นนางเอกสายแอลเหรอตอนนี้ แอล

เออ เรียกว่าเราสองคนเรียกว่าเราสองคนเป็นคู่รักมุกเสี่ยวอย่างนี้

ปีใหม่อาจจะไม่ได้ไปค่ะแต่อาจจะไปก่อนช่วงปีใหม่

ประเทศไทยเที่ยวจะครบแล้ว

อะไรคนบอกว่าราศีเจ้าสาวดูจับ

อืมสวยอะเราเป็นคนแบบนะ
ใช่ไหมสวยต้องรอดูว่าเป็นอะไรนะ

ทุกคนอยากแต่งงานอยู่แล้ว

แต่แต่หลายคนก็เชียร์แล้วก็เร่งตลอดนะ
คู่เราจะไปงานแต่งงานไหนก็เชียร์ตลอด ใช่

เออ อย่างไปงานคุณปู่ก็หวานสุดกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาอีก

เราก็เป็นของเราเป็นตลกของ
คนบอกว่าคู่เราหวานแย่งซีนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เหมือนเพื่อนโดนประณามอย่างหนัก ไม่ก็

มันก็เป็นจังหวะที่แบบเด็กเล่นกัน

พอเจอกันก็เหมือนเล่นวิ่งไล่จับกันเลย
เห็นเห็นเพื่อนเพื่อนที่โพสต์ใน story แซวไหมว่าโอ๊ย

ตีพี่มิ้นแรงมาก ตีคืนเลย
คู่เราคือหวานไม่ตกเนาะ มัน

ตกแล้วก็ค่อยแบบจับขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเออ
อยากให้มันตกจับจับรีบจับเลย

หลายคนบอกคู่เราหวานหวานไม่เลิกหวานหวานหยดย้อยตลอดเวลา

มี ตีบ้าง

จืดบ้างแต่ก็พยายาม

แต่ก็กลัวว่าจะไม่ทำมาหากินเลย

พูดขนาดนี้ไม่ต้องรอดูแล้วมั้ง เออก็อยากรู้ไงเผื่อว่าใครไปหงไปเห็นเขาก็ยังไม่เห็นว่าเธอจะสวีทคลิปนั้นขนาดไหน เอา

อยากมีความลับบ้างอยากทำตัวเป็นดารา

ไม่ได้ไม่ได้ สำหรับเราเองเราคิดไว้ถ้าสำหรับผู้หญิงอย่างเรา ยี่สิบเก้าสามสิบเลย สามห้า สามห้าเลยเหรอ ไม่น่าจะได้มี ผู้จัดการบอกสามห้า
กแล้วถ้าสามห้า ต้องฝากแล้วต้องฝากแล้ว สามห้าเลยเหรอ พี่ป้อมอะ สามห้าเลยเหรอ มีอะไรถ่ายไหมแม่ เราเริ่มสนุกแล้ว เออ เริ่มสนุกแล้ว เครื่องติด ตอนนี้ถ่ายสองเออเรื่องเดียวค่ะ เรื่องโลกหมุนรอบเธอ เครื่องติดแล้วเหรอเครื่องติดถ่ายละครอยู่กี่เรื่องตอนนี้
แต่ว่าที่ถ่ายจบไปแล้วคือใต้เงาตะวันจบแล้ว ใช่ของพี่แอน

ยังยังอยู่ได้อยู่ได้ โอ เคค่ะขอบคุณค่ะ insert นิดนึงค่ะ insert ไปสวยๆ ค่ะ จริงๆแล้ว

ตัวหนึ่ง

อ๋อในละคร

อันนี้ Cartier ตัวนี้ใส่ Cartier

วงช่องวันเลย
ผู้ชายเป็นหนึ่ง ให้พี่ birthday ช่างภาพ พี่หน่อย ชื่อ พี่ธงชื่อ พี่ธงพี่ธง

พี่ขอกล้องนี้ด้วยนะ
เอาผมไปข้างหลังค่ะ

เหมาะกับฉันนะ รบกวนขอได้ จะเก็บสกู๊ปเหมาะเหมาะเหมาะ

ถอยหลังเลยคะต้องขึ้นไป

พี่แป๊ะอยู่แล้วเดี๋ยว
ค่ะ ซี เค ลอยกระทงอยากไปลอยกับใคร